เป็นไงญี่ปุ่นญี่ปุ่นช้อยค่ะต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจนะ
เด็กไทยก็เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเห็นไหมได้นำศิลปะวัฒนธรรมไทยดีแบบนี้
เผยแพร่สู่สายตาชาวโลกและญี่ปุ่นเขาก็เป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมเหมือนกันด้วย
ในสัปดาห์หน้าก็จะเดินทางต่อไปที่โอซาก้า

กลัวเครื่องบินจะบินไม่ขึ้นเอาผมไปด้วย
เมื่อสักครู่แอบอ่านข้อความไลน์แม้ส่งมาเยอะมากเลย
โอ้โหหลายคนถามนะบอกว่า

ทำไมใบตองให้เลขไม่ถูก
บางคนก็บอกว่าอาจารย์ใบตอง

เป็นโอ้โหระดับอาจารย์เลยเหรอ?

เพราะว่าเขาบอกว่าผิดเป็นครู

โอ้โห ถ้า ถ้านานกว่านั้นผมว่าคุณต้องเป็นระดับ เพราะว่าจะ ผิดไปเรื่อยๆ

เขาผิดเป็นครูอย่าว่ากันสิคุณ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องมีคนดวงเฮงอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เรารวมพลคนดวงเฮง

ต้องบอกว่าโชคดีจริงคุณค่ะ

นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีดวงเฮงสุดในครั้งนี้นะคะ
เป็นชาวบ้านอาศัยอยู่ในอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ชื่อว่านายสมบูรณ์แล้วก็นางทองสินโคตรประทุม
ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลชุดที่สิบห้าหมายเลข
ฟังอีกครั้งนะคะ สี่ห้าสี่แปดเก้าหนึ่ง โอ้โห เป็นชุดเลย
มาเป็นชุดเลยคุณค่ะ
ถูกทั้งหมดจำนวนสี่คู่

ไม่มากตรงที่เราไม่ได้ซื้อตามเขา
โดยทั้งคู่เนี่ยนะคะเขาเล่าว่า
ได้เลขเด็ดมาจากทะเบียนรถกระบะ
รถนำโชค ใช่ค่ะโดยตอนแรกเนี่ยซื้อสลากมาห้าคู่
แต่ว่าแบ่งให้เพื่อนไปที่เป็นตำรวจภูทรน้ำพองคู่
นึงก็เลยเหลือติดตัวอยู่แค่สี่คู่
เมื่อตรวจผลสลากนะคะทราบว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ซึ่งเบื้องต้นจะแบ่งเงินไปทำบุญสร้างบ้าน
แล้วก็เป็นทุนการศึกษาของลูกหลานนะคะ
ทั้งยังมีการ เอาทุนไปประกอบอาชีพค้าขายต่อไปด้วย
นี่ดูชมหน้าของสองสามีภรรยาท่านนี้กันหน่อย
วันนี้เรารู้สึกว่ามีความอบอุ่นก่อนหวยจะออก

เพราะว่าเราซื้อไว้สองชุดชุดหนึ่งเก้าสิบล้าน
แต่ไม่ใช่ตัวนี้ ชุดนี้คือ สามสิบ ล้าน

รู้สึกว่า โอเคอบอุ่นอบอุ่น
เราก็รู้สึกว่ามีกำลังใจ
ที่ว่า รถคันนี้คมนาคมเรา เป็นโชค
ถือว่าเป็นโชคเป็นโชคเป็นโชคมากเลย
ทั้งที่ว่าเราไม่น่า จะเป็นไปได้

คุณพี่คะถ้าไม่โอเคเอามา
คุณอย่าไปแซวเขาเพราะว่าเป็นอาการของ

แต่คุณดูหน้าคุณสามี
คุณสามีเนี่ยดีใจนะคุณภรรยาครับ

งงเหรอคะทำไมวันนี้ดิฉันมีเพื่อนเยอะจังเลย
คุณสามีบอกแล้วไงว่าอบอุ่นวันนี้ คุณสามี
โอเคนะคะจบนะคะเราไปที่จังหวัดอื่นกันค่ะ
โอเคไปไป อีกที่หนึ่งสถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
นายบนสุธิกุลอายุห้าสิบสี่ปีชาวบ้านตำบลโพไซนะคะนำ
นำสลากหนึ่งคู่ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไปแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนจะเตรียมตัวไปรับเงินรางวัลเหนาะเลยหกล้านบาทค่ะ
โดยบอกว่าซื้อสลากมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระในตัวเมือง
สำหรับพื้นที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะคุณผู้ ชมต้องบอกเลยว่าครับค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
รางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวนะรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสามรายด้วยกัน
โอ้โหไม่รู้ไปได้มาจากไหนนะ
แต่พอถูกพอถูกรางวัลที่หนึ่งทีไรชอบไปหาคุณตำรวจทุกที

ถ้าเป็นคุณถูกรางวัลที่หนึ่งคุณจะมาหาดิฉันเหรอคะ?

ขึ้นรางวัลสิแต่คุณตำรวจเห็นแล้วเขาก็แอบบ่นนิดหน่อย
ไอ้ตอนก่อนซื้อไม่มาบอกก่อนเรา
พอซื้อได้แล้วก็ถูกรางวัลก็มาหามาหาตอนได้แล้วเนี่ย
คุณผู้ชมก็ส่งมาว่าซื้อยังไงก็ไม่ถูกสักที
ก็คงเหมือนหลายคนที่ก็คิดอย่างนั้นแหละ

ไม่มีคำแนะนำอะไรที่ดีกว่านี้ได้
ปิดท้ายกันที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
นางสมใจคงแรงดีอายุสี่สิบแปดปี
แม่ค้าขายเนื้อวัวตากแห้งในพื้นที่ตำบลโคกตะเคียนนะคะ

เข้าพบตำรวจภูทรกาบเชิง
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
โดยนางสมใจเขาเล่าว่าฝัน

แล้วก็รถจักรยานยนต์คันที่ลูกขับล้ม

สามเก้าหนึ่งแต่กลับซื้อได้เลข
แปดเก้าหนึ่ง ประมาณว่าสามมันไม่มีก็เลยอะแปดก็แปด
ก็ไม่คาดคิดมาก่อนนะคะว่า๘ก็๘มันจะถูกรางวัลที่๑
ใบรับเงินมากมายขนาดนี้หกล้านบาทค่ะ
โอ้โห ยินดีด้วยยินดีด้วย

เขาบอกว่างวดนี้อีสานเฮ
ยินดีนำโอ๊ยได้ถือหวยถือเลขกันหลาย

คุณอยากจะเป็นญาติเขาทันทีเลยเหรอคะ

แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่